อยู่กันที่เรื่องของสงฆ์นะคะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าตอนนี้นี่คงจะเรียกว่าเป็นพระไม่ได้แล้วค่ะ
เขาว่าเป็นอดีตพระกาโตะไปซะแล้ว

เพราะว่าหลังจากที่มีข่าวคราวมีคลิปเสียงหลุดออกมา

ก็กลายเป็นว่าล่าสุดเมื่อคืนนี้

แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบางช่วงบางตอนหน่อยค่ะ
บวชเพราะโยมแม่
แล้วก็หวังพระพุทธ พระธรรม และพระสงฆ์ให้กับโยมแม่
แต่ในเมื่อมันมีอุปสรรค
อาตมานี่เป็นเพียง พระนวกะ
จึงอ่อนในพระธรรมวินัยมาก
เพื่อที่จะลบ อุปสรรคนี้
จึงตัดสินใจยุติ

ดำรง เพศบรรพชิต
ก็เลยจึงขอโอกาส
ขอขมาพระอาจารย์ทุกรูป

ทำการลาสิกขาณวันนี้

คืนนี้ที่ผ่านมาช่วงเวลาสักประมาณสามทุ่มค่ะคุณผู้ชม
ที่ทางด้านของอดีตพระกาโตะหรือว่าจริงตอนนี้ก็ต้องเป็นนายแล้วนะ
นายพงศกรจันแก้วค่ะอดีตพระนักเทศที่ วัดเพ็ญญาติ
ก็อย่างที่บอกค่ะว่ามีการเปล่งวาจาขอลาศิกขาไปแล้ว
มีการระบุข้อความเอาไว้จากโพสต์นี้ว่า
ขอลาศิกขาเพื่อยุติอุปสรรคต่างๆ
อนุโมทนาบุญด้วยพี่ๆแม่ๆนะคะ
แล้วก็น้องแฟนคลับทุกท่านด้วยค่ะ
ก่อนจะทำพิธีมีการลงนามบันทึกถ้อยคำให้แสดงเจตนา

ว่าเป็นการลาศิกขาโดยสมัครใจไม่มีใครบีบบังคับ
และหลังพิธีลาศิกขาอดีตพระกาโตะหรือนายพงศกร
ก็ผลัดเปลี่ยนชุดเป็นคารวาสเข้ากราบพระสงฆ์
แล้วก็พร้อมสมาทานศีลอีกครั้ง ก่อนเดินทางกลับภูมิลำเนาที่อำเภอฉวางค่ะ
การลาศิกขาครั้งนี้ส่งผลให้การดำเนินการทางวินัยสงฆ์
ก็ยุติไปเลยเพราะว่าลาศิกขาไปแล้ว
หลังจากนี้ถ้ามีการแจ้งความกรณีใด
ก็เข้าสู่การตรวจสอบตามกระบวนการยุติธรรมก็คือเป็นทางโลกแล้วนะคะ
พงศกรจันแก้วเนี่ยมีการเปลี่ยนรูปโปรไฟล์

พร้อมข้อความพี่หลวงกาโตะ
หลังเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ยังมีคนเข้ามาให้กำลังใจทิศกาโตะด้วยนะคะ
เช่นสู้ขอเป็นกำลังใจให้ตลอดขอให้เริ่มต้นใหม่ได้นะคะ
ค่ะ ก็หลายคนก็เข้าไปให้กำลังใจตามคอมเมนต์เนี่ยค่ะ
จริงก็น่าจะเปลี่ยนได้สักหลายหลายชั่วโมงแล้ว
บอกว่านี่ก็เป็นชุดที่ใส่ตอนที่หลังจากลาศิกขาแล้ว
แล้วก็เปลี่ยนเป็นคารวาสด้วยนะคะอย่างที่เราเห็นในคลิป
ทีนี้ทางด้านของนายไพรวัลวรรณบุตรค่ะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ก็แหมก็มาวิจารณ์ก็มาไลฟ์ค่ะ
กรณีพระนักเทศชื่อดังข่าวเช้ากับศรีกา
โดยทางด้านของนายไพรวัลเนี่ยเขาใช้หัวข้อแบบนี้นะ
พระคำคมกับศรีกาขี้น้อยใจ
ระบุแบบนี้ว่าพระบางรูปรูปร่างหน้าตาดี

แต่การเป็นพระอย่าทำพระศาสนาแปดเปื้อน
ถ้าอยากศึกออกมาจะมีเมียกี่คนก็ได้ถ้าไม่แย่งของใคร

พระพยอมกรยาโนเจ้าอาวาสวัดสวนแก้วนะคะ
ท่านเคยให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไว้ก่อนหน้านี้นะ
ว่าถ้าไม่ใช่เรื่องจริงก็ถือเป็นการทำลายพระพุทธศาสนานะ
ต้องพิสูจน์ให้ได้ว่าเสียงในคลิปนั้นใช่พระกาโตะจริงหรือไม่
อันนี้คือท่านก็พูดไว้แล้วก็มีการให้คติธรรมด้วย
คุณผู้ชมลองย้อนกลับไปฟังบางช่วงบางตอนที่พระพยอมท่านพูดค่ะ สร้างเรื่องขึ้นมา แหม ไอ้เป็นโรคแล้วสร้างเรื่องให้
ศนามัวหมองนี่ โรคกรรมโรคเวรนะน้องหญิงเอ้ยเอ้ย อย่าทำเลย เป็นเรื่องขออภัยถ้าพูดอย่างไม่เกรงใจก็เรียก โรคปัดซบ ทำให้พระศาสนาและพระถ้าพระรูปนี้ไม่เสียหาย
แล้วน้องหญิงคนนี้ ไปใส่ร้ายอย่างเงี้ย น่าจะก้นอเวจีเลย
ทำถ้าไปทำทำไมไม่เลือกทำที่สมองฝ่ายสติปัญญาเนี่ย
อะไรควรอะไรไม่ควรเนี่ย ไม่เหลือติดค้างสมองเลยเหรอโรคบ้าตัวเนี้ย
ถ้าน้องหญิงคนนี้มีสติปัญญาเหลือสักนิดนึง

โทษน้อย โทษที่จะเข้าตัวเองอะน้อย
ถ้าเลือกทำกับพระที่เทศสอนอะไรต่างมีชื่อมีเสียง
เข้าตัวแน่นอน จริงๆก็เป็นการสอน
อันนี้ก็คือท่านก็ออกมาพูดนะคะก่อนที่จะมีการศึกของพระกาโตะ
ใช่ก็คือเหมือนกับเป็นพูดกรณีที่ว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริง ใช่
ใส่ร้ายพระอย่างนั้น พูดถึงหญิงสาวที่ปรากฏในคลิปจริงๆพระพยอมนี่มีคำพูดบางช่วงบางตอนที่ค่อนข้างรุนแรงพอสมควรเหมือนกันนะคะ
อย่างเช่นบอกว่าโอ้โหถ้าเกิดไม่ใช่เรื่องจริงหญิงคนนี้หรือถ้าจะเป็นเรื่องจริง
ก็เหมือนกับเป็นการถือพาสปอร์ตลงนรกนั่นแหละเออคำนี้นี่ก็หลายคนก็เอาไปใช้ปรับใช้ในชีวิตประจำวันตัวเองได้นะ
ทีนี้เรื่องของการพิสูจน์คลิปเสียงคุณผู้ชมคะ
ถึงแม้ว่าพระกาโตะจะเป็นทิศไปแล้วลาศิกขาไปเรียบร้อยแล้ว
แต่หลายคนยังคงมีคำถามอยู่ว่าใช่ไม่ใช่ ค่ะ
แล้วตกลงเรื่องนี้มันจริงหรือไม่จริง
หญิงสาวคนดังกล่าวนะคะจะออกมาบอกว่าตัวเองแต่งเรื่องขึ้น
เพราะโรคประจำตัวที่เป็นไบโพล่า
แต่ว่าล่าสุดค่ะหลายคนค่ะก็อยากจะรู้ค่ะ
นั่นก็คืออาจารย์ออส รองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์ค่ะ
นะคะอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์
มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์อาจารย์ออสโพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวค่ะ
เป็นภาพคลื่นเสียงในเฟซบุ๊คใจความสำคัญระบุเอาไว้ว่า
ลักษณะของสเปคตัมเส้นเสียงมันไม่มีการตัดต่อใด
ค่ะอ้าวนี่แสดงว่าใช่หรือเปล่า
เส้นเสียงเป็นโทนสม่ำเสมอมีความคล้ายกับลักษณะการพูดของกาโตะ
ค่ะ และยังระบุด้วยว่านำเอาบางคำพูดของกาโตะที่สอนธรรมะ
เปรียบเทียบกับบางคำที่อยู่ในคลิปที่หมอปลานำมาให้
สามารถเปรียบเทียบแบบนี้ได้ด้วยในเบื้องต้นค่ะ อืม ค่ะ อะ
คลิปเสียงของจริงว่างั้น อะคุณผู้ชมก็พิจารณากันเอาเองก็แล้วกันนะคะ